ไปที่พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมฮะ

นี่นะฮะคือถามไปถึงสามีแต่สามีไม่อยู่หรอกนะ

แล้วเธอก็ทำแบบนี้กับแม่สามีฮะ

ผมไม่ต้องบรรยายพฤติการพฤติกรรม

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่ตำบลท่าวาสุกรี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ไปสอบถามนางสาวเนธนามสมมุติอายุสามสิบห้าปี
ผู้หญิงในคลิปเธอเป็นลูกสะพ้ายของหญิงชาลา
ในคลิปเหมือนกันท่านอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
ยอมรับว่าเธอเป็นคนตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปนี้เอง

และยังหลอกให้เธอโอนเงินร้อยหนึ่งมั่งสองร้อยมั่ง

อีกทั้งยังอัดอั้นตันใจเพราะที่ผ่านมาสามีไม่เคยช่วยอะไรในบ้านเลย
ผลักภาระทุกอย่างมาให้เธอรับผิดชอบคนเดียว
ค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่
แล้วก็ค่าดูแลแม่สามีอีกนี่แหละ
ยอมรับว่าทำไปเพราะเครียดแต่ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
อยากจะขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นฮะ

มันก็ไม่ใช่ว่าเราลงเพื่อระบายอารมณ์นะคะ
คือไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยคือมันเหมือนเป็นการแสดงให้เขารู้ว่า
ถ้าเขาไม่มาเนี่ยแม่เขาจะต้องถูกทำร้ายนะ

ถ้าไม่อยากก็ต้องรีบกลับมาถูกต้องไหมคะ

ด้วยความเคารพนะคุณอะไรเนี่ย
คุณลูกสะพ้ายเนี่ย อ่าเป็น เนธค่ะ
เป็นคำอธิบายที่ผมว่าคงไม่มีใครฟังคุณได้นะครับ
เอาล่ะเป็นเหตุผลของคุณครอบครัวคุณ

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
พาคุณย่าท่านนั้นไปแจ้งความแล้วนะครับ
ที่สพพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากครั้งนี้

ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ลูกสะพ้ายลงมือทำร้ายร่างกายคุณย่า
แล้วเคยตกลงกันแล้วด้วยว่าจะไม่ทำร้ายคุณย่าแบบนี้อีก

จากการสอบสวนครับตำรวจเบื้องต้นจะแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายแต่แต่แต่แต่
คุณย่าบอกว่าไม่ต้องแจ้งความกับลูกสะพ้ายนะ
ตอนนี้รอให้หลานเนี่ยหลานที่อยู่ขอนแก่นเนี่ย

แล้วลูกชายลูกชายทำกับแม่ตัวอย่างนี้

คุยเข้าใจกันแล้วไม่ถือโทษโกรธเมียที่ทำร้ายแม่ตัวเอง
เพราะรู้ตัวว่าเป็นสาเหตุทำให้เมียฟิลขาด

เป็นคนศีลเสมอกัน ค่ะ เยี่ยมยอดเลย